ครับคุณแม่เขาพาเด็กคนนี้เนี่ยพาลูกของเขาลูกแท้ๆนะครับ
ส่งโรงพยาบาลบอกคุณหมอว่าคือลูกป่วย

แต่พอคุณหมอตรวจไปแล้วอ้าวทำไมป่วยแล้วตับแตก
ม้ามฉีกเกิดอะไรขึ้น
ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บถึงขั้นตับแตกแล้วก็ม้ามฉีกเนี่ยนะครับ
พอมีคำถามแบบนี้เกิดขึ้น
หนึ่งในคนที่ถูกตั้งคำถามและถูกสงสัยก็คือพ่อเลี้ยงของเด็ก
แต่พ่อเลี้ยงยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายเด็ก

ในขณะที่ตำรวจอุดรธานีบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร
ความคืบหน้ากรณีที่เด็กชายอายุสามขวบครับ
อาการบาดเจ็บสาหัสคล้ายกับถูกทำร้ายร่างกาย
ตอนนี้น้องก็ยังไม่รู้สึกตัวครับ ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่ห้องประชุมอาคารหอผู้ป่วยศัลยกรรมประสาทชั้น เจ็ด ตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี ตำรวจภูธรกุมภาวาปี
นักสังคมสงเคราะห์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ก็มาร่วมประชุมกันเพื่อจะหาข้อสรุป
แล้วก็วิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ทำให้น้องเจ็บขนาดนี้เนี่ยเกิดจากอะไร
ย้อนกลับไปครับแม่เล่าว่าแม่เนี่ยพาลูกชายคนนี้
ไปส่งโรงพยาบาลโดยให้เหตุผลว่าน้องป่วย
ซึ่งอาการที่หมอตรวจพบเนี่ยไม่สอดคล้องกัน
เนื่องจากว่าพอไปตรวจวินิจฉัยแล้ว
น้องเนี่ยตับแตกม้ามฉีกกระดูกซี่โครงหักถึงสามซี่
แล้วก็กระโหลกศีรษะมีร่องรอยยุบคล้ายกับถูกกระแทก
ด้านร้อยตำรวจเอกอภิวุฒิลีพลทองนะครับ
รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีบอกว่า
ที่ประชุมมีข้อสรุปออกมาแล้ว
แต่ตอนนี้ข้อสรุปนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้
หลังจากนี้จะแจ้งให้ตำรวจภูธรกุมภาวาปี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุ

รวมทั้งไปสอบปากคำพยานบุคคล
อยู่บริเวณดังกล่าวให้มากที่สุด
และตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับ
ในขณะที่คุณแม่ของน้อง
แล้วก็สามีใหม่หรือว่าพ่อเลี้ยงนะครับ
ไปเยี่ยมน้องครับที่โรงพยาบาล
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะครับ
โดยพ่อเลี้ยงบอกว่าก็รักเหมือนกับลูกตัวเอง
ที่ผ่านมายอมรับว่าเคยเสพยาเสพติด

จนกระทั่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ไปวัดที่สกลนคร
เพื่อเลิกยาเสพติดแล้วก็เลิกเหล้า
ภรรยาพอรู้เรื่องแบบนี้
ก็ชื่นชมยินดีนะครับ
รวมทั้งตัวพ่อเลี้ยงเองบอกว่าสาบานเลย
ว่าไม่ได้ทำร้ายลูกเลี้ยงอย่างแน่นอนนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ